คุณผู้ชมครับ ตอนนี้หลายภาคส่วนเตรียมความพร้อมในพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี

เตรียมรับมือกับฝนระลอกใหม่ที่จะตกลงมาตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคมนี้
ติดตามบรรยากาศล่าสุดสถานการณ์การเตรียมความพร้อมการรับมือกับน้ำในรอบนี้
กับคุณระวีการแก้ววิจิตรสดจากพื้นที่เกาะสมุยครับ
ขณะนี้นะคะที่ฉันยืนอยู่ที่บริเวณของปากทางนะคะที่จะลงไปยังบริเวณหาดเฉวงค่ะ
หรือว่าศาลาคอยนะคะที่จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะขณะนี้นะคะก็มีฝนโปรยปลายลงมาในพื้นที่แล้วนะคะ
ขณะที่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องจนถึงณเวลานี้เลยทีเดียวค่ะ
บริเวณนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้ตั้งจุดเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกนะคะรวมถึงน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันนะคะว่าเขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรบ้างนะคะ
พื้นที่โดยรอบค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่ตั้งเครื่องระบายน้ำนะคะ
จำนวนสองเครื่องด้วยกันค่ะเพื่อที่จะระบายน้ำในพื้นที่ของตำบลบ่อผุดนะคะ
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะออกสู่ทะเลค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังเร่งมือนะคะที่จะระบายน้ำลงสู่ทะเลอย่างต่อเนื่องค่ะ
การทำงานในค่ำคืนวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง

การทำงานในเรื่องของเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ในขั้นของการเตรียมการรับรับรับสถานการณ์นะครับ
คือตอนนี้เรากำลังพร่องน้ำจากพรุเฉวงเพื่อออกทะเลให้มากที่สุด
ถ้าว่ามีเหตุการณ์ที่ว่าเหมือนฝนตกหนักลงมาคือผู้เฉวงเหมือนกับแก้มลิง
ตอนนี้คือน้ำทุกที่จะลงมาในพุทธเฉวง เพราะฉะนั้นคือเราต้องพร่องน้ำให้เยอะมากที่สุด
เพื่อว่ารอการเก็บกักน้ำเอาไว้ตรงนี้ เพราะนั้นคือนั่นคือขั้นตอนเพราะว่าในพื้นที่ทำไมถึงพื้นที่ของเฉวงนะครับเป็นพื้นที่ของ
เศรษฐกิจซึ่งโดยเฉพาะแล้วตอนนี้
คือ ในเกาะสมุย เป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจอันดับต้นๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคือเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ค่ะคุณพี่คะแล้วสถานการณ์น้ำรวมถึงการระบายน้ำในตอนนี้ค่ะท่ามกลางที่สายฝนกำลังจะตกลงมา
เราได้มีการเตรียมรับมือแล้วก็เฝ้าระวังยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คือเราเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ของจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนำเครื่องสูบน้ำเหล่านี้
นิดนึงสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
กังวลไหมคะคิดไหมคะว่าหลังจากนี้ฝน
มันมันจะตกลงมาเพิ่มมากแค่ไหนในมุมมองของพี่เองอะค่ะ
ถ้าว่าตอนนี้แล้วจริงนะครับถ้าว่าดูคาดการณ์
น่าจะเป็นตอนตอนตอนหัวรุ่งของตอนนี้คือน่าจะมีฝนลงมา
แต่ว่าคือตอนนี้คือเราสามารถจะเอาอยู่นะครับ
โอเคขอบคุณพี่พี่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะเป็น นะคะ
ของ พี่พี่นะพอค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนที่จะตกลงมา
ค่ะก็จะเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

นั่นก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับคุณผู้ชม
ในพื้นที่เกาะสมุยสุราธานีสายฝนก็โปรยปลายลงมาด้วย